ไปไหนก็พูดถึงเรื่องนี้เลย
เราก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูเรือแม่ตะเคียนกันหน่อย
ซึ่งก่อนหน้านี้นะเขาพบเรือแม่ตะเคียนเนี่ยสามลำมาแล้ว
ล่าสุดพบเรือลำที่สี่โผล่มาแล้ว
ชาวบ้านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรือพี่น้องค่ะคุณชนะ
เดินทางไปที่วัดขโมงหักอยู่ที่หมู่สิบสามตำบลเทพนคร
วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยว
และชาวบ้านในพื้นที่ก็พากันมาขอโชคลาภกับเรือตะเคียนทองสามลำ
มีแม่ตะเคียนเพชรตะเคียนทองแล้วก็ตะเคียนพลอยนี่แหละ
ล่าสุดเขาเพิ่งพบเรือตะเคียนโบราณลำที่สี่
เขาบอกว่ารำที่สี่นี่นะคะพบที่บริเวณท่าน้ำหลังวัด
เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองสดสดร้อนยังอุ่นอยู่เลยนะคะ
ครับเรือตะเคียนลำนี้มีความยาวเกือบเกือบหกเมตรเลย
แล้วก็มีความกว้างโดยรอบประมาณสักเมตรกว่า อ่า
ชาวบ้านต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าเรือตะเคียนทั้งหมดน่าจะเป็นพี่น้องครอบครัวเดียวกัน
ก็ว่ากันไป แล้วก็ต้องการที่จะมาอยู่วัดที่เดียวกัน
เพื่อร่วมสร้างบุญกุศลไง
แล้วที่ผ่านมาชาวบ้านก็บอกว่าได้โชคได้ลาบจากเรือตะเคียนกันทั่วหน้าเลยนะครับ
แล้วยิ่งมาขุดเจอลำที่สี่แบบนี้โอ้โหชาวบ้านก็ลังไหลมา
เรียกว่าหัวกระดายไม่แห้งเลยทีเดียว
โชคขอลาบกันตามความเชื่อความหวังนั่นแหละ
โดยงานนี้ก็มีการเชิญร่างทรงมาทำพิธีสื่อสารกับเจ้าแม่
อย่างเป็นทางการด้วยนะเออทำเป็นพิธีแบบเป็นระบบระเบียบเลยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมก็ถือว่าฝากข่าวแล้วกัน
สำหรับใครที่เป็นสายแฟนคลับของแม่ตะเคียนนะ
ไปไหว้ขอโชคหรือจะไปดูให้เห็นกับตาก็ได้ค่ะที่วัดขมงหักตะบนเทพนคร
อำเภอเมืองกำแพงเพชร คือเวลาไปเจอกับต้นตะเคียน
เรือตะเคียนแบบนี้หลายคนก็จะทำแบบนี้
เอามือไปถูไถอันนี้เราอยู่ในยุคของโควิดสิบเก้านะ
บอกกันแบบนี้แล้วกันคุณอยากถูอยากไถอันนี้ไม่ว่ากัน
แต่อย่าลืม ล้างมือใส่หน้ากากด้วยนะคะแล้วถ้าหากว่าคนเยอะก็อย่าไปแออัดนะ
รอก่อนก็ได้บางทีจังหวะมันอาจจะต้องรอหน่อยแล้วอาจจะเป็นจังหวะของเรา